พูดตอนแรกเขาพูดออกมาเธอ

ก็เหมือนกับต้องไปดูคลิปที่เขาพูดกับไทยรัฐนิว
ออนไลน์เนี่ยแหละเพราะว่าปีใหม่เนี่ยเขาพูดกับไทยรัฐออนไลน์ว่า
ดาราที่เกิดเดือนกันยายนถูกต้องป่ะ
ดาราที่เกิดเดือนกันยายน
แล้วก็อะไรวะหรือราศีกันหรืออะไรอย่างนี้

เมื่อวานของขวัญพูดไงเธอ

เขาว่าอย่างนั้นนะแค่นั้นอะ

เขาบอกว่าเหมือนกับเขาเคยดูมา

แล้วก็พูดกับไทยรัฐออนไลน์อะเอ้ย ข่าวสด

นี่คือเขาพูดมาก่อนเหรอ เขาพูดตั้งแต่ช่วงเธอเข้าใจไหมว่าปีใหม่อะช่วงปีใหม่เขาจะเอาหมอดูอะที่อยู่ในเทรนด์ออก มีดาราชื่อผลไม้ดาราชื่อผลไม้ ดาราชื่อผลไม้
ไม่ได้พูดแตงโม พูดป่ะ เขาพูดคำว่าแตงโมอีนุ่ม

คือฉันไม่ได้เป็นคนสัมภาษณ์เอง

ดาราที่เกิดเดือนกันยายน
อันนี้คือจำได้เพราะตัวเองเกิดเดือนกันยายน

แต่ไอ้ตรงราศีเขาไม่รู้ว่าสิงหรือกัน

อันนี้คือช่องแปดเขาไปสัมภาษณ์กับช่องแปด
เพราะเราเอามาสรุปตอนปลายปีไงแม่ที่หมอปลายพูดอะไรบ้างอะที่ตอนนั้นที่ว่าจะเรื่องโควิดล่ะที่บอกว่าโควิดจะมีกี่รอบ แต่แต่จำไม่ได้เรื่อง
ของเขาไม่มีแต่คำว่าแตงโม แต่พวกฉันก็เพิ่งมารู้เมื่อวานนี้ตอนที่เขาเปิด วี ที อาร์ แต่คนเนี้ยไอ้ วี ที อาร์ เมื่อวานเนี้ยไม่รู้ว่าเขาพูดถึงผลไม้แต่เขาบอกแตงโมเนี่ยจะดังนะคะเดือนกุมภาพันธ์ คือ หมอปลายสื่อสารกับวิญญาณ เดี๋ยวต้องลองเปิด นี่นี่นี่ อันนี้ที่เขาดูเขา
ที่ไหนเธอ ก็ไม่รู้เหมือนกันไงเขาเขียนมาอย่างนี้ ผมก็ไม่รู้ เขาบอกหมอปลายสื่อสารกับวิญญาณ

มีการวางแผนทำเป็นกลุ่มโอ้ฉันไม่เชื่ออันนี้นะ
ให้ตรวจร่องรอยอาจถูกทำร้ายบริเวณศีรษะ
ไม่เกินสัปดาห์นี้คนผิดออกมา
แล้วก็ ร้องไห้ทั้งน้ำตาติดตามช่วงข่าวใหญ่คืออะไร
เพราะนี่แบบอย่างคุณแหม่มโพดำนะ
ในเพจแหม่มโพดำเขาก็มีการออกมาเขียนเหมือนกัน

เลยไม่รู้ว่าแบบตอนนี้แบบใครแบบว่ามันจะมีแบบหลายกระแส
ฟังหมอปลายก่อนตอนที่เขาพูดอะอันนี้ของไทยรัฐออนไลน์ป่ะลูก

คุณลองไปฟังกันดูเดือนกันคนที่เกิดเดือนกันยายน
ที่จะต้องระวังก็คือผู้ที่เกิดเดือนกันยายนค่ะ ระวังเรื่องอุบัติเหตุนะคะ การเดินทางไกลหรือคนที่จะต้องเดินทางแบบว่าใช้เรือเป็นหลักนะคะ อยู่บนน้ำเป็นสิ่งที่ต้องระวังมากๆ หลีกเลี่ยงได้อยากให้หลีกเลี่ยงค่ะ แล้วก็ใครที่ต้องขับรถทางไกลนะคะ ขับให้ช้าลงหาเพื่อนเดินทางไปด้วย หรือถ้าไม่จำเป็นก็อย่าเดินทางดีที่สุดค่ะ อันนี้ของช่องแปดแต่จะมีอีกอันนึงซึ่งรู้สึกจะเป็นข่าวสดออนไลน์หรืออันนี้เวท ใช่ไหม อะเดี๋ยวหาก่อน
พูดถึงประมาณว่าแตงโมจะมาแรงแต่ตรงนั้นนางพูดถึงผลไม้หรือดาราน่ะ
เราก็ไม่ได้เป็นคนไปสัมภาษณ์เองไง แต่คือนางบอกถ้าสมมติจะพูดถึงวงการบันเทิงนางพูด
สัมภาษณ์ว่าจะมีคนที่ดาราที่เป็นโรคซึมเศร้าจะกลับมา
แต่เรื่องของของคำว่าแตงโมไม่นะคืออาจจะพูดของผลไม้หรือเปล่า
อาจจะพูดถึงผลไม้หรืออะไรไม่รู้ถ้าสมมุติพูดถึงแตงโมได้โอ้โห
ก็เป็นเรื่องเป็นราวล่ะแต่ก็คือเมื่อวานนี้ก็คือสัมภาษณ์นางแล้วบอกว่าเนี่ย
ประมาณวันศุกร์ก็ไม่ได้คุยอะไรต่อเพราะนางก็บอกว่านางไม่อยาก
ฉันว่านางเหนื่อยอะ อืมนางเหนื่อยแล้วนางจะต้องไปต่างจังหวัดด้วย
แต่คนก็เลยแบบว่าเป็นข่าวต่างนานาเอาลองลองเอามาคือนางก็สัมภาษณ์สามที่
มันก็มีหนึ่ง นางพูดกับช่องแปดนั่นแหละว่าดาราที่เป็นโรคซึมเศร้าระวังนะเดือนกุมภาพันธ์
สองอยู่ดีนางก็พูดถึงว่าแตงโมแตงโมอะไรเนี่ย
ถ้าสมมุติหาคลิปได้ตอนตอนหมอปลายในในแฉเมื่อวานเนี่ยทีมงานแฉมันก็ตัดออกมาให้ดู
ก็มีคำว่าแตงโมจริงแต่เราไม่ได้เป็นคนสัมภาษณ์เองไงตัวเอง
ก็เลยจำไม่ได้ว่าเฮ้ยใครแม้กระทั่งเขาบอกว่าโอเคล่ะดาราจะเกิดอุบัติเหตุทางน้ำ
เราก็ยังไม่เคยได้ยินว่ามันมีคลิปนั้นออกมาจริงหรือเปล่า

ค่ะเดี๋ยวเราลองหาข้อมูลก่อน